คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
ไปค่ะ

ฮะวันนี้ก็มานี่เรามาครบทีม

ดูนั่น วันนี้มาครบทีมนะคะเขาให้เป็นมือหนึ่งเลยนะคะทีมนี้

อะไร เมียสองพันสิบแปดค่ะ โอเค เรตติ้งชนะ

ไปหมดเลยใช่ไหมเมื่อวานนี้ ใช่ใช่ใช่ว่า

เอาไปดูเรื่องแรกนะครับก็สำหรับเสียอ้วนนะครับ
ก็บอกว่าเสียใจที่ฆ่าน้องสปาย
แล้วก็น้องฟอสต่อหน้าพระนะครับ
ตอนนี้บอกว่าตัวเองนั้นตอนแรกก็ตกใจ
บอกว่าที่ยิงไปแล้วปรากฏยิงต่อหน้าพระเนี่ย ยิงไม่ออกสองนัดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ล่าสุดนะครับทางที่ตำรวจได้มีการนำตัวในอ้วนหรือเสียอ้วนเนี่ยนะครับ
มาสอบปากคำโดยการมีคนที่สอบปากคำก็คือท่านจักรทิพย์ชัยจินดา

เนี่ยนะฮะก็คือหลังจากที่มีการส่งตัวเสียอ้วน
หรือว่าในปัญญายิ่งดังกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ
ในคดีเป็นผู้บงการแล้วก็ลงมือร่วมกับผู้อีกห้าคนตัวเขาเองด้วยเป็นหกคนเนี่ยนะฮะ
ยิงน้องสปายแล้วก็น้องฟอสบริเวณลานจอดรถตรงข้ามพระรูป
โทษนะฮะพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ที่ชนบุรี

โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาที่ผ่านมา

ทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเสียอ้วนไปถึงนะครับ
ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดานะครับ

โดยที่ท่านผอบตรระบุนะครับบอกว่า
มูลเหตุมาจากเรื่องชู้สาว
ส่วนเรื่องที่เกิดเหตุเสียอ้วนคิดว่า
ที่เกิดเหตุเป็นเพียงรูปแกะสลักธรรมดา
เมื่อรู้ว่าเป็นพระทางเสียอ้วนก็บอกว่าเสียอ้วนเสียใจมาก
โดยบอกว่าขณะยิงปืนเนี่ยนะครับกระสุนไม่ลั่นสองนัดด้วย

ขณะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบอกว่า
ที่ได้เห็นพบตรพูดว่ามีทางเลือกสองทางนะฮะ
ก็คือทางตันกับทางตาย ซึ่งขณะนั้นตัวเองนั้นเลือกทางตันเพราะว่ากลัวตาย แต่ไม่เคยคิดที่จะสู้นะครับ แล้วก็หนีอย่างเดียวกะ
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ากระสุนด้านตอนที่ยิงน้องนะครับ
หลังจากนั้นก็พยายามยิงต่อไปจนกระทั่งเหยื่อเนี่ยแน่นิ่งไปต่อหน้า
สำหรับการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
นายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนอายุ สามสิบเก้า ปี
เริ่มต้นจากการทำแผนเริ่มจากจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงหมดทุกอย่าง
โดยการนำรถของน้องสปายมาจอด
จากนั้นมีการนำรถยาลิสมาปิดท้ายเอาไว้
โดยเสียอ้วนถือปืนไปนะครับแล้วก็จ่อยิงที่ศีรษะของน้องสปาย อุ้ย
ก่อนจะหันปืนนะครับยิงน้องฟอสขณะกำลังหนีขึ้นรถ
ส่วนในบ่าวเองก็ลงมือยิงซ้ำนะครับ
จากนั้นเสียอ้วนก็ดึงในบ่าวขึ้นรถเพื่อไปทิ้งอาวุธปืน
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีนะครับ

เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสองชนบุรี
เพื่อนำไปรวมในสำนวนคดีต่อไป

ยิงเอง อย่างที่เขาบอกว่าเสียอ้วนคนถามว่าอ้าวเนี่ย
เป็นคนศาสนาพุทธทำไมแบบว่าทำไมกล้าฆ่าคนต่อหน้าพระ

เขารู้คิดว่าเป็นภาพแกะสลักธรรมดา
เนี่ยนะฮะก็คือจริงแล้วประเด็นที่ที่เขามีการพูดกัน
เสียอ้วนเขาก็บอกว่าเขาเหมือนทั้งรักทั้งแค้น
คำว่ารักก็แน่นอนรักน้องสปาย

เรื่องเงินเนี่ยเสียอ้วนได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีคุณแม่บอกให้ไปซื้อรถ
เป็นแม่ของสปายเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะฮะ

ไปให้กับบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของน้องสปายเหมือนกัน
โดยที่ไม่แต่ตอนนั้นตอนที่ข่าวนำเสนอว่าได้โอนคืนกลับไปหมดแล้ว

ก็ยังอยู่กับเขา ทีนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดเป็นความความแค้นนะฮะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็หนีหายไป
รวมถึงยังมีเรื่องของทาง น้องฟอสกับสปายอีกเชื่อแน่ว่า

ตอนแรกเสียอ้วนเหมือนแบบเลี้ยงดูเสียเลี้ยงดูฟอสอย่างดีนะครับเพราะว่าเวลาไปเที่ยวหรือไปอะไรยังไง
คิดว่าเป็นเพื่อนสาวกันแล้วก็บางครั้งไปบาร์โฮสก็จัดเรียงผู้ชายมานั่งด้วยนะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเชื่อว่าคนที่ชี้คือในสายันเนี่ยน่าจะมีการบอกข้อมูลว่า
สองคนนี้น่าจะเป็นแฟนกัน

คือคือคือก็มีคนยืนยันได้หลายคนว่าเขาเป็นแฟนกัน
เอาเราไปฟังเสียงเสียอ้วนกันก่อนแล้วกันว่า
วันนี้ที่แบบว่าเมื่อเสียอ้วนมาถึงกรุงเทพเนี่ย

อย่างที่เขาพูดมาแล้วว่าเหตุผลที่เขาทำเนี่ยเพราะอะไร

แล้วก็ให้เบาอะไรนะชื่อเบาอะไรนะ

มายิงต่ออีกครั้งหนึ่งต่อหน้าพระเลย

ก็นี่เป็นเรื่องที่คดีที่หลายคนติดตามกันนะฮะ
แต่ที่แน่ถึงเสียอ้วนจะติดคุกนะฮะ
มีสิทธิ์ที่จะต้องเรียกเงินคืนสี่ล้านจากครอบครัวของสปาย

ให้มาหรือก็รู้อยู่แล้วลูกสาวตัวเองไม่ได้รักหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจมีความจำเป็นต้องคืนกันก็ด้วยซ้ำไป
อ้าวมีสิทธิ์ดิ หลังจากที่เราดูข่าวมาก็ดูเหมือนไม่เคยพูดถึงเรื่องตัวเงิน
แต่ก็ค่อยแพร่มออกมาว่าหนึ่งล้านบ้างสองล้านบ้างมีรถยนต์มีอะไร
ตอนนี้มีหลักฐานเลยนะมีใบองค์ใบโอนนะ
แต่คุณเห็นไหมว่าทางไทยรัฐก็ไปสัมภาษณ์คนที่เคยอยู่รอบตัวเสียอ้วนนะหมายถึงคนที่เคยร่วมงาน
เขาบอกเสียอ้วนโดยปกติเป็นคนจิตใจดีแต่เวลารักคนเนี่ยจะรักจริงรักแบบรักปักใจ
ก็จะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยซ้ำไปกับคนที่ทำงาน
ก็คือหวังแต่งงานกับน้องด้วยเลย

ส่วนในข่าวก็บอกว่ามีการเหมือนให้ความหวังว่าจะมีการแต่งงาน

แสดงว่าเพื่อนสาวจุดเหตุอันนี้คิดเองนะ

แต่คุณแม่เราถ้าเป็นเพื่อนสาวกันเราจะเปรียบได้เหรอคุณแม่?
อย่างพวกเรามันแก่เกินกว่าจะเปลี่ยนแล้วแองจี้
แต่ก็ไม่รู้อย่างพวกนางยังเด็กกันอยู่ไง
มันไม่ไหวนะคุณแม่นะ ไม่ได้

ในมุมของคุณมดดำกับแองจี้อาจจะมองแบบนั้นไง

ก็มีคนที่เป็นสภาพเพศที่สองแบบนี้
ที่มีการแต่งงานแล้วก็มีลูกกันนะก็มีนะ

ก็ใช่ไงไปยิงฟอสทำไม จะยิงฟอสทำไม

รู้จักฟอสก่อนอยู่แล้วแล้วฟอสเนี่ยเขาก็รู้ด้วย

ใช่ก็ต้องรู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลังไม่งั้นเขาไม่ยิงฟอสด้วยหรอก ก็คือแบบ

แต่ก็คืออย่างจากภาพข่าวที่เราติดตามกันมาตลอด
ฟอสเป็นแบบว่าเป็นนางรำชอบฟ้อนลำชอบแบบว่าแต่งหญิง

แล้วเขาเคยพูดกับรุ่นพี่ของเขาคนหนึ่ง

เขารู้สึกกับสปายเนี่ย

แต่เขาบอกได้แค่ว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน

แต่ก็ จริงนะ เรื่องนี้ก็มีนะมี นักร้องคนหนึ่งนะ มันอาจจะเป็น ค่ะ
ซึ่งก็โด่งดังบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าเขาก็เคยนานแล้วเคยชนะการประกวดเนี่ย

นั่นแหละวันวันหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบว่า
ก็สาวมากเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยก็มาบอกว่าจะแต่งงาน

เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบว่า

กับผู้หญิงคนนี้ก็มีความรู้สึกมาก

แล้วรู้จักด้วยเดี๋ยวเอ่ยชื่อไปเธอก็รู้

ก็ไม่ไงเดี๋ยวสิมันก็

คู่นี้เขาถูกเลี้ยงแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
คุณลองคิดดูดิก่อนที่น้องสปายจะเสียชีวิตหนึ่งอาทิตย์นะ
เธออยู่นครปฐมแล้วเธอก็ไม่สบาย
เธอโทรศัพท์ไปหาทางฟอสเนี่ยบอกว่า
ให้กลับมาจากภูเก็ตหน่อยให้มาดูแลเธอหน่อย

คือฟอสเนี่ยก็กลับมาดูแลสปายนะ
พอหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์เขาถึงได้มาที่เขาชีจันทร์
อย่าลืมแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบเก้งนะ
ไม่ได้ส่วนใหญ่ทุกหมด ทุกคนทุกวันในโลกมันเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เพราะว่าเก้งกวางเนี่ยเอาใจเก่ง

เพราะคุณแม่หนึ่งคือทำงานเก่งรวยอย่างนี้

จริงไม่ต้องอะไรอย่างอีกแบบว่า

ชะนีมีลูกมีผัวแล้วว่าทิ้งผัวทิ้งลูกเธอ

คือแต่อันนี้คือเอาไว้รอเสียอ้วนก็ออกมาพูดดีกว่า

เพราะว่าวันนี้ตำรวจยังไม่ได้แถลงเลยนะ

เขาต้องแจงให้หมดไว้ให้สังคม ต้องแจงให้สังคมรับรู้

แต่วิญญาณเด็กสองคนโอ้โหเฮียนนะ

ห้ามพ่อแม่เชื่อฮะเชื่อฮะ

รถสตาร์ทติดเองอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนกับลูกสาวเขามากอดเขาอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าเห็นบอกใครไปบ้างใคร

ลูกเขาก็ยังเดินรอบอยู่รอบบ้านเห็นป่ะ

เขาก็เสียเงินเสียทองไปเยอะมากแล้วด้วยนะ
แสดงว่าถ้าสมมุติเขาเสียอ้วน

ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าให้เพราะเสน่หาจริงหรือเปล่า
แต่คนตายไปแล้วก็พูดไม่ได้
ก็ต้องพิสูจนว่าเงินไม่ได้เอาเข้าบัญชีของทางสปายนะ
มันไปเข้าบัญชีของคนอื่น

ก็คือพูดได้แค่ว่าอยู่ในนั้นแหละ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนจับตามองกัน

มารักษาอาการงูสวัสดิ์ที่โรงพยาบาลเลย
ใช้วิชามานสะดอกโซ่ตรวนคุณวิชามาน

ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องขังชายเรือนจำจังหวัดเลยเนี่ย
ชื่อนายเดชาคนใหญ่อายุสามสิบหกปีเป็นราศดรชาวราว
ถูกดำเนินคดีข้อหาพรบคนเข้าเมืองแล้วก็รักทรัพย์
สารจังหวัดเลยจำคุกสิบห้าปีตอนนี้เขาอยู่ในคุกมาแล้วเนี่ยสามปี
เหลืออีกสิบสองปีก็ส่งตัวจากเรือนจำจังหวัดเลยมารักษาอาการงูสวัสด
เขาเกิดอาการงูสวัสดิ์นะฮะปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเนี่ยนอนไม่ได้
ต้องเข้าออกโรงพยาบาลในเรือนจำอยู่แล้ว จนมาถึงเวลาตีสองที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยได้ตรวจผู้ต้องขังเป็นเรื่องปกติพบว่านักโทษชายเดชาเนี่ย
ได้สะดอกโซ่ที่ติดกับขาเตียงนะฮะแล้วก็หลบหนีไป
ก็เออก็ยัง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็นี่ไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน พวกเธอพวกมูเธอก็น่าจะรู้ดี
ไม่สมมุติมูได้ทำไมเพิ่งมาสะดอกปีนี้อยู่มาตั้งสามปีแล้ว
จังหวะที่มันออกมาจากโรงพยาบาลไง
ก็ตอนนั้นเขาอยู่แต่ในคุกโรงพยาบาลใช่ไหมนี่มันออกมาจากโรงพยาบาล เพราะหนู
สามปีเขามาลงไปนี่ไงตามข่าวคือเขาสลับออกระหว่างคุกกับโรงพยาบาลมาโดยตลอด
ถ้ามันจะหนีได้ทำไมไม่หนีตั้งแต่ปีแรก มันไม่มีจังหวะคุณแม่
วันพระไหมวันพระไหม อาจจะแบบฝึกตะบะเก่งกล้าในคุกเพราะว่าตอนแรกอยู่ข้างนอกไม่ค่อยมีสมาธิ
แต่พออยู่ในคุกตอนดึก ถามเขาไหม มีสายตรงมีสายตรงไปถาม เหมาะกับผมหล่อนมาก
จนจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปนะเพื่อว่าใครเจอผู้ชายคนนี้ตอนนี้ตำรวจหา กันหมดไร้วี่แววพี่ ไร้วี่แววเลยเพราะฉะนั้น วัน นี้ใครดูรายการเราอยู่หรือดูข่าวอยู่เนี่ยหา กันอยู่ใช่ไหม อ้าว ตึงตึงตึง ตึงตึง

คือเราก็ไม่รู้ว่าออกไปเดี๋ยวเขาจะไปอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในสังคม
ใช่ไหม สามปีไม่ออกพอออกวันนี้
ถ้าสมมุติเขามีวิชาจริงวิชาสะ
คือมันจะได้ประกาศจับว่าอยู่ที่ไหนแล้วจะไปรู้ได้ไง
คุณจะไปบอกว่าใครเห็นหน้าคนนี้จะได้ไปจับแล้วมาฆ่าตาอย่างนี้
มันอาจจะเป็นกฎไงเป็นกฎของเขา
มนุษยชน อ่าปิดหน้าแบบนี้ให้มันไปทำนู่นทำนี่อีกได้เนี่ยนะก็เป็นสมมติมนุษยชน อ๋อ
นี่แดกดันเหรอแดกดันเหรอ เป็นสิทธิ์ของเขา แดกเลยเนี่ยแหละชัดเจนเลยล่ะ ไม่แต่จริงๆพอคนที่บ้านเขาก็มองไม่ออกแล้วเป็นใครนะ
ไม่รู้อยู่แล้ว ก็ตำรวจยัง นั่นไงแล้ว แล้วแบบนี้ผมถามคำเดียวว่า
แล้วจะไปให้ใครเขาเห็นแล้วจะได้ไปแจ้งความได้ไงหน้าก็ไม่ให้เห็นอย่างเงี้ย
แทนที่จะเปิดให้เห็นกันไปเลยจะได้บอกเอ้ยไอ้นี่มันอยู่ที่นี่นะจะได้ให้ทำตัวไปจับ
มาปิดอย่างเงี้ย ไม่แต่นี่มันเป็นผู้ร้าย แต่หลักมนุษยชนเขาไม่ให้เปิดใช่ไหม
ติดคุกแหกคุกเป็นเอสถูกป่ะเพราะฉะนั้นพอไปปิดหน้าแบบนี้ผมถามคำนึงว่า
อ้าวแล้วจะได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนยังไง
ประชาชนเห็นแล้วปิดหน้าอย่างเงี้ย ต้องเดินไปอ๋อไหนดูที่ใช่ไหมอ๋อดูที่ใช่ไหมอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่ไง
ถูกป่ะเบื้องต้นดูเงาอย่างนี้บุคคลอันตรายแล้วกัน
ก็ถ้าเจอวันนี้พยายามแจ้งตำรวจให้มากที่สุด

จังหวะพอดีมั้งนะ
มันทุกอย่างมันก็อยู่ที่จังหวะเลยนะ

เมื่อกรณีเมื่อเกิดน้ำท่วมวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชนรับประทานเพชรบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ
พี่เขาบอกที่ปิดหน้าเขาเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี
ก็ใช่ไงแต่เขาเป็นโจรจะได้เปิดจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้

ก็โดยระบุว่าในขณะนี้ปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่ท้ายเขื่อนแก่งกระจาน
ประมาณสองร้อยแปดสิบหกลูกบาทเมตรต่อวินาทีมากสุดในรอบสิบปีกว่านะ
ดังนั้นมวลน้ำก้อนนี้เนี่ยนะคะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง
คาดว่าจะถึงตัวเมืองเพชรบุรีภายในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ
โดยน้ำจะสูงอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันถึงจะลด
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะมีรายงานว่าภายหลังข่าว
น้ำจะเข้าท่วมตัวเมืองเพชรบุรีแพร่กระจายออกไป
สร้างความหวั่นวิตกให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
นั้นล่าสุดเมื่อตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
สถานการณ์น้ำในเมืองเพชรบุรี
พื้นที่เขตในเมืองเนี่ยนะคะหลังระดับน้ำในเมืองเพชรบุรีเนี่ย
เริ่มไหลเอ่ออย่างที่เราเห็นในภาพอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ท่วมบ้านเรือนนะฮะตลาดนะฮะ
แล้วก็ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่านะฮะได้ล้นตลิ่งแล้วก็ไหลท่วมเข้าไปในตำบลคลองกระแส

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมืองเก่าของเพชรบุรีกันเลยทีเดียว
ตรงถนนพงศุริยาด้วย
ช่วงบริเวณหน้าห้างสหไทยนี่แหละค่ะ
พื้นที่ติดต่อระหว่างเทศบาลเมืองเพชรบุรี

ทั้งนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีมีแนวโน้มจะค่อยเพิ่มสูง
คาดว่าอาจจะท่วมนะเข้าไปในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ
นั้นโครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาเพชรบุรีเนี่ยแจ้งว่า
เขื่อนก็เริ่มมีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเพชรบุรี
อัตราร้อยละเจ็ดสิบลูกบาทเมตรต่อวินาทีแล้วด้วยนะคะ
เตรียมพร้อมนะเกี่ยวกับเรื่องของกระสอบนะฮะ
ในการที่จะช่วยในการป้องกันน้ำท่วมได้ด้วย
ในขณะนี้โรงเรียนในเขตเทศบาลเพชรบุรี
ทั้งระดับอนุบาลมัธยมแล้วก็วิทยาลัย
ที่โรงเรียนปริยัติรังสรรค์โรงเรียนเทศบาล
วัดชัยยสุรินหรือว่าวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี
ต่างก็ปิดโรงเรียนกันไปแล้วนะคะยี่สิบสามถึงยี่สิบ
สิงหาคมแล้วก็ในช่วงเย็น

แต่ตอนนี้เนี่ยพายุมันเข้ามาแน่นอนก็ต้องเจออย่าง

บ้านเธอท่วมยังไม่ท่วมเพราะว่าหนูอยู่บนดอย

น้ำท่วมนี่ท่วมมานานแล้วค่ะ

แต่ตอนนี้พอไปเจอแม่ค้าแม่ขายอย่างนี้

น้ำท่วมที่เพชรบุรีคือคนก็
หายไปหมดเลยไม่มีใครไปเที่ยวเลยคุณแม่

แล้วเขาบอกว่าน้ำท่วมเพชรบุรีแต่ที่จริงก็ไม่ท่วม

แต่ก็อย่างที่เขาบอกยี่สิบสามยี่สิบสี่

ก็จะมีสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้เขาระบายกันไปออกบ้างแล้วไง

ประมาณนี้ประมาณน่องหัวเข่าอย่างนี้นะ

อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณคิดว่าแม่เล้า

ไงต้องว่าหกห้าสิบอะสี่สิบขนาดพี่ม้าก็ได้
ยาย่าสั่ง มากมากกว่ามาม่าหน่อย ยาย่าสั่ง หรือวันนี้จะเอากี่คน ทุกทีเอาไปลาสี่ห้าสี่คน เด็กอายุสิบกว่าขวบอาชีพหลัก
บ้าเหรอฟังหมดเลยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง

อย่างที่บอกกันทุกวันนี้แม่เราไม่ต้องไปคิดว่า

เมื่อวานนี้กองบังคับการสืบสวนสอบสวน

นำโดยพลตำรวจตรียันยงเวทโอสถ
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทำการสอบสวน
นางสาวนางยังเป็นนางสาวแล้ว
แต่อายุนางเพิ่งสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้า
นางโดนข้อหาค้ามนุษย์แล้วนะฮะ
คือนางเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้จับกลุ่มนางได้ที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง

พร้อมกับน้องอายุสิบห้า
โอ้โห ตายพระคุณเจ้า คือตัวเอง
ตัวเองเป็นแผนกจัดหาจัดเตรียม
เอาเด็กสิบห้ามาขายบริการ
เจ้าหน้าที่ก็บอกการเปิดเผยจับกลุ่มครั้งนี้ว่า
เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ทำการจับกลุ่ม

แล้วก็ทำการสอบสวนขยายผลว่า
ไม่เพียงแค่ขายยาเสพติดอย่างเดียวนะ นะ อืม
แต่ยังมีการค้าประเวณีแลกกับยาเสพติดว่ะพี่

โดยพบว่าบางรายค้าประเวณีเพื่อแลกกับยาบ้าพี่

มีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเครือข่ายยาเสพติดมาก่อน

มาติดต่อหาหญิงสาวอายุสิบห้าปีเนี่ย

ให้กับเพื่อนในโรงแรมม่านรูด

เคยส่งเด็กสาวให้กับผู้ชายที่ต้องการร่วมหลับนอนกับเด็กสาวมาแล้วเนี่ย

โดยได้ส่วนแบ่งครั้งหนึ่งนะ
สองร้อยบาท บางครั้ง ก็ไม่ได้ไปเอาเงินหรอกก็เอายาบ้าเนี่ยมาเสพแล้วก็ใช้กินเที่ยวกับเพื่อนไปกับกลุ่ม นี่ไงฉันนึกแล้ว ใช้คำว่าร้อย
ไปวันหนึ่งในขณะที่น้องอายุ

เป็นสาวที่ผู้ขายบริการทางเพศให้การว่า
รับงานขายประเวณีเนี่ยได้ค่าจ้างเป็นเงินสดก็ได้เป็นยาบ้าก็ได้
จากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายของยาเสพติด
แต่พยายามจะปฏิเสธที่จะรับค่าจ้างเป็นยาเสพติด
เพราะอันดับที่หนึ่งคือกลัวถูกจับ
ในส่วนของแม่เล้าเนี่ยติดต่องานให้หลายครั้ง
จะได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวเนี่ยจากแม่เรานะห้าร้อยบาท

เจ้าหน้าที่นะฮะยังบอกว่าหลังจากสอบปากคำ
ก็แจ้งข้อหาอย่างที่บอกว่าค้ามนุษย์

โดยการกระทำเนี่ยจริงแล้วอายุสิบห้าปี
มากกว่าสิบห้าก็ปิดแล้วนะพี่ทุกวันนี้
คือการแก่บุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ไม่ถึงสิบแปดปี
แล้วก็ข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อหรือชักพาไป

แต่ไม่เกินสิบแปดปีเพื่อให้บุคคลนั้น
ค้าประเวณีเพื่อสนองความไคร้ของผู้อื่น

ในที่สุดก็ต้องโดนถือว่าเป็นเด็กที่สุดที่แบบว่าฟังข่าวแล้วเศร้ามากเลย
ดูสังคมเราทุกวันนี้นะอ่านข่าวแล้วแบบเครียด
ไม่เป็นไปได้ไงว่าไม่ได้เอาเงินด้วยนะ

ใครอยากได้เงินเอาเงินไปใครอยากได้ยาเอายา
ต้นเขาบอกว่าถ้าสมมุติอ่านข่าวไปดีมากกว่านั้นนะ
เด็กบางคนที่ไปหลับนอนกลายเป็นเพื่อนพ่อตัวเองด้วย

เป็นเพื่อนพ่อกลายเป็นเพื่อนพ่อมาแบบว่ามีอะไรกับลูก
ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นใคร
แต่ก็ไม่ได้ ทุกคนเขาบอกว่าส่วนใหญ่อยากจะได้เป็นเงินสดเด็ดจริงๆ
แต่ก็ได้เป็นยายาก็เอ้า

สำนักข่าวซินหัวเนี่ยนะคะรายงานมาอย่างนี้เลยนะคะ
เต้าเสียบแบบใหม่เป็นนวัตกรรมบริษัทสัญชาติจีน
ที่มีชื่อว่าอังกังเดล
ออกเสียงยากเหมือนกันนะฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ซึ่งพัฒนาให้ป้องกันน้ำเข้า
ไฟไม่รั่วไม่รัดวงจรแล้วก็ไม่เกิดประกายไฟ
นี่เห็นไหมเต้าเสียบ

เพราะกันเอาไว้สามารถทำงานเป็นปกติอยู่
ใต้น้ำลึกถึงสามสิบเมตร

ซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้นะคะ
เขาบอกว่าเต้าเสียบนี้ใช้เทคโนโลยี
ของการเชื่อมต่อไฟฟ้า

ห่อหุ้มป้องกันน้ำไว้ได้อย่างสมบูรณ์

ไฟฟ้าวิ่งได้โดยไม่โดนน้ำ

ก็บอกว่าการเชื่อมต่อไฟฟ้าเนี่ย
ได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วเนี่ยนะคะ

รถยนต์พลังงานใหม่นะ
หุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรม
แล้วก็สายไฟฟ้าใต้ทะเล
ดังนั้นเนี่ยดีมากเลยสำหรับประเทศไทยนะคุณ

คุณนึกออกป่ะมันก็สามารถที่จะทำให้ไม่มีการช็อตนะ

แสดงว่าต่อไปที่ใต้นงใต้น้ำเราก็จะมีไฟใต้น้ำอย่างนี้ได้เลย

มันมีอยู่แล้วแต่มันไม่มีตัวตัวเตาปลั๊กเนี่ยที่ไว้สำหรับเสียบ
เข้าใจคำนี้ไหมแต่ตอนนี้มันมีแล้วมันมีแล้วนะ
สามารถกำน้ำจับดำอยู่ในน้ำได้
ก็เอาไปวางไว้ในน้ำแล้วก็เอาปลั๊กเข้าไปเสียบได้เลยทันที

แต่ถ้าเป็นเครื่องไฟฟ้าก็อาจจะเบื้องต้นก็อย่าเพิ่งไปเสียบกัน

อันนี้ของของ อาโจกังอะแต่มันน่าจะยังไม่มีเข้ามา

เดียวเดี๋ยวเข้ามา เข้ามาคือ

ก็ลองแองจี้เราเธอลองไปซื้อมาหน่อยไปแล้วเอามาเสียบชาร์จแบตใต้น้ำ
เขาทำไมมันลงเต้นไปใต้น้ำเข้าไปนะคะ

ตายสิ ก็อยากให้เธอไปลองไง
เอาเรื่องนี้ดีกว่าไปข่าวต่างประเทศสักนิดนึงนะ
มีหนุ่มคนนึงนะเขาบอกว่าแฟนสาวของเขาเนี่ย
ปล่อยให้เขาไปมีเซ็กเสรีกับคนอื่นก็ได้

ผู้หญิงอื่นเนี่ยนะสามร้อยคนแล้ว

คือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาเขาเหลือเกิน

เขายืนยันนะครับว่าการออกไปมีเล็กมีน้อย
หาหญิงอื่นมาควงคู่กรุบกริบ
นั่นคือสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเขามาก

แฟนสาวของเขาที่คบกันมาสิบปีแล้ว
โดยเขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอนั้น

ไม่มีสาวอีกสามร้อยคนนะครับ
มาช่วยสร้างสีสันในชีวิต ปีละสามสิบคนนะเธอ
ฉันว่าต้องเป็นเอสแน่เลย

ตอนที่เขารู้สึกสนใจแล้วก็อยากจะมีเซ็กกับหญิงอื่นเนี่ย
เขาก็เลยตัดสินใจบอกกับภรรยาของเขา

คืนนั้นเนี่ยหลังจากดินเนอร์

เพราะแม้ว่าเขาจะรักเธอแต่เขาก็รู้สึกเบื่อ
และต้องการหาใครคนอื่นมาจุดไฟในตัวของเขา
เดวิดเนี่ยยอมรับนะครับว่าตอนนั้นเขารู้สึกแย่มาก
แต่อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาโล่งใจที่พูดออกไป
หลังจากนั้นลอร่าก็ยินยอมนะ

แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่เต็มใจนะครับ
เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะครับ
เธออนุญาตให้ผมเนี่ยทำในสิ่งที่ผมต้องการ
ตราบเท่าที่ผมเนี่ยทำตามกฎไม่ตกหลุมรักใคร
หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับหญิงอื่น

มีการผ่านผู้หญิงมาแล้วสามร้อยคน

ถูกต้องได้พบสาวไม่ซ้ำหน้าสามคนต่อสัปดาห์
แล้วก็ยังมีบางคน นะครับที่ยังนัดมาเจอกันเป็นประจำมั่ว
แม้ว่าความหึงหวงนั้นจะเป็นปัญหาเล็กน้อย

เธอก็จะร้องไห้แล้วก็มีการโต้เถียงกันบ้าง
แล้วก็เคยขอเลิกทำแบบนั้นกับ
ขอให้เขาเลิกทำกับแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่นนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยรอล่าชินซะแล้ว

อ่าขณะที่ลอล่าเองก็มีการเปิดเผยนะครับว่า
แต่เธอก็ไม่อยากจะดักจับใครหรือว่ายึดอิสระของอีกฝ่ายไว้กับตัวเอง

แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นได้รับอิสระมากขึ้นเหมือนกัน

ก็มีได้แหละ แต่ก็น่าจะมีเป็นไปได้เพราะว่า เมืองไทยก็มีอย่างนี้เนาะ

นี่ผิดสินเลยนะผิดสินห้าทันทีเลยนะจะบอกให้ คุณแม่มองไงว่า
ถ้าสมมุติทำอย่างนี้ได้เราก็จะไม่ทะเลาะกันไง

แต่ด้วยความเราจะยอมของเราเป็นคนเพศที่หึงห่วงสูงมากนะ

แหมคุณแม่โฟงได้ที่ตอนนั้นเขาไปอยู่แถวพารากอนคุณแม่

ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้

บอกให้เราเหล่าลูกคุณแม่ตามสังเกตเขาสุดฤท

อนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะ ช่วงหน้า
ช่วงหน้าคุณนกน้อยสรุปติดหนี้ติดสิน

นกน้อยอุไรพรฮะ เดี๋ยวกลับมา

ทำใส่วิกมาเสียงหล่อนเข้าดังมาก
หล่อนมั่นมากใช่ไหมกับการใส่วิกเนี่ย จะเหลือ

ต้องส่งบทมาให้โพลิพัสตรวจก่อน

เราให้คิวเขาได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เธอ

มึงก็นั่งอยู่อย่างนี้ต่อไปนั่นแหละฟังอ่านข่าวอย่างนี้ดีแล้วแองจี้

นกน้อยหน่อยนกน้อยเพราะพี่นกพี่นกน้อยพี่เบิร์ตก็ดูอยู่
จากกรณีของคุณสุดารัฐภูผานีอายุสี่สิบหกปีเป็นนักธุรกิจเนี่ย
เขาได้แจ้งความกล่าวหาหมอลำนะฮะ
คือคุณนกน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของวนตรีหมอรำเสียงอีสานถูกต้องไหมฮะ

คือช่อกงเรื่องของยืมโฉนดที่ดินเนี่ยสามสิบสามไร่
ถ้าสามสิบสามไร่เนี่ยมาตีเป็นมูลค่า ก็ตกสี่สิบเก้าล้านบาทนะฮะ
ไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ยได้เงินมาแค่สามล้านแปด นะ อืม
แค่สองเดือนเพื่อนำมาเปิดวงไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นเลยนะเปิดวง
เดินสายแสดงก็อย่างที่เราต้องยอมรับว่าบางทีบทจะตกเนี่ยมันก็ตกจริงแต่ผ่านมาสี่ปีเนี่ยยังไม่เคยได้รับโฉนดคืนเลยล่าสุดก็ติดต่อที่จะคืนเงินจึง
ต้องเดินทางมาจากอเมริกานะสุดท้ายไม่ได้เงินแถมยังติดต่อ
คุณนกน้อยไม่ได้ด้วยจึงมาแจ้งความดำเนินคดีกับหมอลำชื่อดังเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวทั้งหลายก็ได้เดินทางไปที่ทำการวงดนตรีเสียงอีสาน
ของนกน้อยอุไรพรที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
โดยพบสมาชิกเนี่ยเดินทางมาซ้อมตามปกติทุกอย่างในบ้านยังปกติอยู่
แต่บริเวณบ้านพักปิดประตูห้ามนักข่าวเข้าไปในบริเวณบ้าน
ผู้จัดการทั่วไปของคุณแม่นกน้อยบอกว่าไปทำบุญตั้งแต่เช้าแล้ว ค่ะ
ทราบแต่เพียงว่าอีก สองสาม วันนะบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เนี่ย
ยังมีอยู่ใช่ไหมท็อปไลน์ไดมอนด์ทุกวันนี้ เนี่ยแหละ น่าจะมีนะ มีมี
ท็อปไลน์ไดมอนด์ต้นสังกัดทนายความและคุณแม่นกน้อยเนี่ย
จะเปิดแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวที่บริษัทในกรุงเทพ
ขณะที่สำนักงานวงดนตรีเสียงอีสานลูกวงประมาณ
เขามีลูกวงนะหนึ่งร้อยคนที่อยู่กับเขาเยอะ
ก็ยังเดินทางมาซ้อมปกติกิจวัตรทุกอย่างก็ยังปกติ

ไม่เขาจะพักเฉพาะช่วงที่แบบว่าปล่อยให้ลูกไม่ปล่อยให้ลูกไปทำนา
จะพักเป็นช่วงแบบว่าเป็นรอบเนี่ยช่วงทำนาน้ำนาปรังอะไรอย่างเงี้ยก็จะปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยไปทำนาแล้ว
กลับมารวมวงกันใหม่ก็เริ่มเนี่ยหลัง
จากหมดหน้าน้ำคุณแม่เข้าหน้าหนาวเขาถึงจะโชว์
ตามงานกาชาติต่างไงจะมีเสียงอีสานแล้วก็จะมีตลก

ช่วงเข้าพรรษาก็จะไม่ค่อยมีงาน ให้เขากลับไปทำงาน ไม่มี ก็เป็นช่วงซ้อมช่วงอะไรกันไป หลังจากนั้นโอ้โหวันหนึ่งเขาหลายร้อยวง ฝนมันตก โอ้

เขาก็บินออกไปก็เลยงงเขาไม่มีตังค์ได้ยังไงคุณแม่
ไม่ใช่หนี้สินซะล่ะหรือหรือเหนียว ไม่แต่เรื่องเรื่องคือแสดงว่าเจ้าของอะอยู่ที่อเมริกาด้วยนะ เจ้าของอยู่อเมริกา เดินทางมาเพื่อที่ ใช่ค่ะ ก็เคยรู้จัก มักจีกัน

ก็เคยเจอตอนอาจจะบินไปตอนเล่นอเมริกาอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้เหรอถ้าสมมุติอย่างที่อะไรแจ็คหมาบอกนะ
ถ้าสมมุติคุณอยากจะมีเพื่อนอยู่อย่าให้เขายืมเงินเลย

ทุกวันนี้เวลาที่มันมาขอเรามันเป็นเพื่อนเรานะ

โอ้โหยังกับมันเป็นเจ้านายเรานะ

คุณเขาหลอกคุณ เขาหลอกแต่เต็มใจ

จะได้คืนเลยอยากจะเอาตบอีกทีเนี่ย

นี่ยังทอมยังทอม

เขาบอกแล้วเพราะเขาเป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องอสังหา
แล้วเขาบอกไม่ดีไม่ดีไม่เชื่อ

เอาอย่างนี้เมื่อวานนี้เรามีการแบบว่าถ่ายทำนะคะ
สามแซ่บกันที่ที่ที่สตู

ที่อยู่นั่นที่ที่

คือมีทั้งแตงโมซึ่งเขาก็รับลูกของเด็ก

คุณนัทมีเลียก็เอาลูกของผู้จัดการเข้ามา

เขาแบบเหมือนเป็นแม่ทุนหัวแบบว่าแบบฝรั่งอะ พี่มาร์ค
พี่ม้ามีข่าวที่ม้าดูแลเด็กสองคน

เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยอยู่ช่องเจ็ดด้วยกันใช่ป่ะคะ
เขาก็จะมีแก๊งชื่อว่าน้ำแข็งใส

เวลาต่างคนต่างก็มีหน้าที่แบบว่าแยกย้ายกันไปใช่ไหม

แต่ว่าวันเมื่อวานเนี่ยที่มาเนี่ยนะคะ

ก็ดูแบบว่าไม่ได้ห่างหายหรือจืดจางกันไปเลย
ถึงแม้ว่าแต่ละคนอาจจะแบบมีขดงคดี
เคยตีกันหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ไม่ตี
เขาเคยเป็นกวนที่ไปตีกับคนอื่น

สมัยตุ๊กตาบรายไงฉันจำได้นะเสียกันเรื่องตุ๊กตา
ถูกใช่ไหม
ตีกันปัญญาอ่อนนะตีกันเรื่องตุ๊กตาบราย
ล่าสุดแตงโมเนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเนี่ย

อันนี้เนี่ยเห็นไหมว่าลูกลูกลูกของชมพู่
นะคะก็เอามาเจอมาเล่นกันนะกับน้องเนี่ย

เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะคุณพี่ค่ะ
เป็นจุดที่แบบว่าต่างคนก็ต่างก็มีลูกกันไปแล้วเนี่ยนะ
แตงโมเนี่ยเขาออกมาโพสต์อย่างนี้ว่า

ไม่เล่นละเขาบอกว่าวันนี้ที่
วันที่เขาเล่นเนี่ยเป็นวันถ่ายทำละคร

ร่างกายเนี่ยเขาแบบว่าซุดโทรมากเลยทีเดียว

แล้วก็ยังเป็นโรคอื่นยิบย่อยยิบย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลย

เขาเนี่ยนะขอแบบว่าอยู่รักษาตัวนะคะ
แล้วก็อยู่กับลูกของเขาเนี่ยนะไปก่อนนะฮะ

จนกว่าจะมาพบกันใหม่เมื่อเวลาเขาร่างกายที่แข็งแรง

ฉันเคยเล่นละครอยู่กับแตงโมนะตอนช่วงที่แบบว่ากำลังจะแบบ
พี่มดนอนวิธีหนูเคยไม่นอนมากสุดเลยนะ

กลับมานะฮะนี่เวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ

อุ้ย อืมอุ้ยทำไม
กระปกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ นี่เขาแต่งกันจริง ๆ แล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงวันวิวา
การ์ดแล้วใช่เขาแจกแล้วเจนนี่กับมิกกี้
เอาเร็วสองนาทีสองนาทีเวลาหมดแล้ว

ก็ใกล้แล้ว สิบเก้า ตุลาคมนะก็ยิ่งแบบว่าให้ความหวานกันทั้งคู่กันเลยทีเดียว

ใส่ ชุดเจ้า สาวเนี่ยช่างผมมีอย่างหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
รวมถึงก่อนหน้า ช่างผมมียัง ช่างผมมียัง

ลี่

รวมถึงก่อนหน้าที่เจนนี่ได้เปิดเผยเนี่ยเหตุ
เห็นการ์ดแต่งงานกันแล้วไปแล้วใช่ไหม

วันนี้ได้เห็นเจนนี่เตรียมพร้อมจะแจกการ์ดแล้วนะคะ
จะเห็นว่ามีใครกันบ้าง
เขาก็จะถ่ายรูปให้ดูเลยให้เน้นชัดเลย

เอาละค่ะก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลย

ชุดเจ้าสาวเนี่ยนะหลายชุดมากเลย

เสียปังเหรอเธอเหรอ

ไม่รู้จริงสาบานให้ตายทำไมเงียบ

ไปลาก่อนครับสวัสดีครับ

เสียเหรอ